คณะสงฆ์เขามีประกาศออกมานะคะว่า
ห้ามพิสุห้ามพระพิสุห้ามสามเณรเนี่ย
ขี่แล้วก็ขับรถจักรยานยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ทุกอย่าง
ปรากฏว่าแต่ต่างจังหวัดก็ยังมีให้เห็นกันอยู่เป็นเนืองนิดนะคะ

ไม่ใช่ว่าพระสงฆ์จะขี่รถอย่างเดียวขับรถอย่างเดียวนะคะ
ขับรถแล้วไปชนชาวบ้านชาวช่อง
ได้รับอุบัติเหตุแล้วก็ได้รับบาดเจ็บกันแบบนี้ค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมัน
ถนนสายกาลสินสมเด็จอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินเมื่อวานนี้นะคะ
เหตุการณ์ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บสองคน
คนขี่แล้วก็คนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์คันนี้
คุณดูนะแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้
ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สภาพพังเสียหายล้มตะแคงอยู่กลางถนน

รถเก๋งฟอร์ดสีเทามีร่องรอยการถูกเฉียวชนได้รับความเสียหาย
ทีนี้ไปสอบถามพระสงฆ์หลวงพี่ไม่รู้หลวงพี่หรือหลวงพ่อ
ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งเล่าให้ฟังบอกว่า
เดินทางมาจากวัดในอำเภอสมเด็จ
กำลังมุ่งหน้าไปปฏิบัติกิจนิมนต์ที่จังหวัดมหาสารคาม

พอมาถึงจุดเกิดเหตุก็มีรถจักรยานยนต์คู่กรณี
ขับพุ่งออกมาจึงไม่สามารถหยุดรถได้ทัน
แล้วก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์เข้าอย่างจังเบื้องต้น
ตำรวจโรงพักเมืองกาลสินมีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
พร้อมเชิญพระสงฆ์ไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ก่อนที่จะนัดผู้เสียหายแล้วก็มาสอบปากคำอีกครั้ง
แล้วก็มีการชดใช้เรื่องของค่าเสียหายกันไป

พระพิสุสงฆ์สามเณรท่านห้ามขี่และขับรถ